เปิดแล้วค่ะร้านทองเปิดแล้วนะคะ ทองเต็มเลยนะคะ เจอคลังสมบัติ เจอคลังสมบัติ

อันที่ไปไว้
อันนี้เปิดแล้วค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป